ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักช่วงนี้การวางตัวกับคนต่างเพศเป็นเรื่องควรระวัง
ยังไม่ใช่ช่วงจะริเริ่มรักใคร่กับใครเพราะอยู่ในจังหวะที่รักอาจไม่ยั่งยืน
ถ้ามีครอบครัวแล้วอาจหลงเสน่ห์มือที่สามจนชีวิตครอบครัวแตกแยกกันได้ง่าย
เดินสะดุดธรณีประตูเป็นแผลหรือทำของหนักหล่นใส่เท้า
การเงินช่วงนี้ดีเด่นเป็นพิเศษจะมีรายได้พิเศษเป็นกอบเป็นกำผ่านเข้ามาในระยะนี้
การติดต่อกู้ยืมจากบุคคลหรือสถาบันการเงินเป็นไปด้วยดี
การงานมีแนวโน้มไปในทางที่ดีจะประสบความสำเร็จในการติดต่องานยาก
เป็นผลงานที่ทำให้ผู้ใหญ่เมตตากรุณาเอ็นดูอาจได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในคราวนี้ด้วย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์